คุณผู้ชมครับยังมีอีกหนึ่งเรื่องที่ต้อง ฝากเตือนกัน ค่ะ
เพราะว่าที่จังหวัดเพชรบูรณ์ก็มีเรื่องราวคล้ายกันแบบนี้

แต่ทีนี้มันเป็นหัวขโมยที่แบบ
โหดร้าย โหดร้ายจริงๆ ฮะ

ผมจะพาไปดูภาพเหตุการณ์กันครับ
ก็คงจะคล้ายกับขโมยทั่วไป
เข้าไปในร้านของเขาคุยเขียนู่นเขียนี่

เหตุเกิดเนี่ยที่บริเวณใกล้กับหอนาฬิกาสะกลางเมืองเพชรชบูรณ์
ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูร

ไปขโมยของพวกอ่า

ของสดแล้วก็เครื่องดื่ม ค่ะ

อยู่เธอจับไปที่บริเวณบ้านท้าย

ฮะ ใจจะขาดแล้วไง ใจจะขาดแล้ว เออเปิดแล้วบอกเดินมาทางนี้ ไหนล่ะคะ

จริง เป็นชื่อของอะไรคะ?

แต่เนี่ยเจ้าของร้านเขาดูคลิปนี้แล้วเขาบอกว่ามันมาขี้จ

แม้ทิ้งร่องรอยเอาไว้อย่างนี้เลยเหรอคะ

โอ้โหหลอนมากแบบนี้

ขโมยของกงของกินของใช้
ระหว่างนั้นอดรนทนไม่ไหวก็เลยขี้ข้างตู้ครับ

ภาษาสุภาพก็คืออุจจาระทิ้งไว้อะค่ะ
ไม่ต้องพูดแบบนี้แหละครับพูด ให้มันชัดๆเลยฮะไม่ทันแล้วมั้ง

ขออภัยคนที่ทานข้าวอยู่ในตอนนี้จริง
แต่ข่าวนี้มันต้องเล่าเพราะว่ามันเป็นพฤติกรรมที่เหลืออดเหลือทน
เจ้าของร้านเขาได้ยินนะ
ไอ้โจรคนนี้กำลังขโมยของก็แก๊กเสียงมันก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊ก
เขาก็เลยตะโกนออกมาบอกว่าเอ้ยทำอะไรอะ
ถ้าไม่หยุดเดี๋ยวจะโทรแจ้งตำรวจเลยนะ
คนร้ายก็ได้ยินแบบนี้ตกใจ

ขี้แตก เอาง่ายๆตกใจ อุ้ยเจ้าของรู้แล้ว
ที่ข้างตู้เลยครับ
ตกใจหรือเปล่าคุณ
เมื่อทำการปล่อยอุจจาระเรียบร้อยก็หลบหายไป
วิ่งหนีป่าราบเลยทีเดียวเจ้าของร้านก็ต้องมาตรวจสอบว่า
เรานั้นสูญเสียอะไรไปบ้างแล้วเราได้อะไรกลับมา

ผมเล่าให้ฟังแบบนี้ว่า
ของที่ผู้หญิงคนนั้นกำลังลื้อค้นและกำลังจะขโมย
ก็มีพวกถังน้ำแล้วก็พวกผักต่างที่แช่แข็งเอาไว้
รวมไปถึงเครื่องดื่มกำลังเก็บเอาไว้รวบรวมอย่างดี

แต่ด้วยความที่คุณเจ้าของคุณพี่ชายาพาเครือแก้ว
ตะโกนออกมาถ้าไม่หยุดเดี๋ยวจะแจ้งตำรวจนะ

ไหนก็มาแล้วก็ทิ้งของฝากเอาไว้
ก็เลยปล่อยของข้างตู้
ไหนไม่เอาไปก็ขอฝากไว้หน่อยละกัน เออ
แล้วดูคุณเจ้าของร้านพาไปชี้จุดเกิดเหตุ
มีแค่จุดเกิดเหตุนะสิ่งของที่ทิ้งเอาไว้

ทำลายเรียบร้อยคือปล่อยให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานได้เก็บเอาไปเรียบร้อยนะฮะ

คุณพี่เขาบอกว่าเธอเปิดออกมาเนี่ยเธอแค่จะดูนะมีจุดคนร้ายอยู่ไหม
แต่เธอยังไม่ได้เหยียบหลักฐานสำคัญ

พอเปิดออกมาแล้วกลิ่นมันเต๊ะจมูกก่อนเลย
นี่ไง คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลา

เอาล่ะแกก็เลยเอาคลิปจากกล้องวงจรปิดมาโพสต์เอาไว้

รู้สึกว่าเรื่องนี้มันต้องขยาย
และมันต้องระบายผ่านทางเฟซบุ๊ก

แล้วก็การระบายครั้งนี้ของเจ้าโจร
ไม่ต้องห่วงนะฮะคุณตำรวจได้เก็บหลักฐานเอาไว้เป็นที่เรียบร้อย

บางอย่างก็ทำลายมันไปเถอะค่ะ
ไม่ต้องเก็บค่ะไม่ต้องพิสูจน์ดีเอ็นองดีเอ็นเออะไรขนาดนั้นหรอกค่ะ
คุณกล้องวงจรปิดเห็นชัดขนาดนั้น มันแค้นมันแค้นจริง